ไปดูอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะต้องบอกว่าใครที่เห็นภาพจากกล้องวงจรปิด
ตกใจกันทุกคนนะคะเพราะว่าเป็นอุบัติเหตุ
รถกระบะคันหนึ่งพุ่งมาชนเสาไฟฟ้าอย่างแรง แต่ว่าอุบัติเหตุครั้งนี้มันมีที่มาที่ไปค่ะ
เพราะว่าคนที่เขาขับรถพุ่งชนเดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะคะ
เดี๋ยวจะมีรถกระบะวิ่งมาเนี่ยค่ะมันไม่มีการเบรกเลยค่ะ
แต่เขาไม่ได้หลับในเขาไม่ได้เมาแต่เขาถูกไล่ยิงมา
นี่เป็นนาทีที่นายปฐมพงศ์วิชิตเดชาวัย ยี่สิบสี่ ปี
ขับรถกระบะเสียหลักไปพุ่งชนเสาไฟฟ้าบริเวณวงเวียนหอนาฬิกา
ถนนแสงชูโตในเขตเทศบาลเมืองบ้านโป่งนะคะ
ทำให้น้องสาวที่นั่งมาในรถนั่งข้างหลังคนขับ
คอหักเสียชีวิตทันทีในที่เกิดเหตุ
ส่วนเพื่อนอีกสามคนที่นั่งมาด้วยกันได้รับบาดเจ็บค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนวันเสาร์แล้วนะคะ
นายปฐมพงศ์ถูกคู่อริไล่ยิง
ขณะที่กำลังจอดรถรอเพื่อนใกล้กับผับแห่งหนึ่ง
กระสุนเนี่ยถูกหน้าอกซ้ายแต่นายปฐมพงศ์แข็งใจ
ขับรถมุ่งหน้าเข้าตลาดบ้านโป่งเพื่อไปโรงพยาบาลค่ะ

หมดสติไปเนี่ยแต่ว่าในรถมีน้องสาวนั่งข้างหลังและมีเพื่อนนั่งมาด้วย
เพื่อนพยายามจับบังคับพวงมาลัยให้แล้วนะคะ
แต่ด้วยความที่เท้าของเขามันยังคาอยู่ที่คันเร่ง
รถมันก็เลยพุ่งเข้าชนเสาไฟฟ้าอย่างจังเนี่ยแหละค่ะ
ตำรวจก็เข้าตรวจสอบบริเวณจุดเกิดเหตุหน้าร้านยางใกล้สี่แยกไฟแดงแสงชูโตทันทีนะคะ
ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมสามปลอกอยู่บนถนนก็เก็บเอาไว้เป็นหลักฐาน
ซึ่งแนวทางการสืบสวนรู้มาว่าก่อนเกิดเหตุประมาณสักช่วงเที่ยงคืน
เจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งมาว่ามีการก่อเหตุทะเลาวิวาสกันภายในผับ
ก็เลยนำกำลังไปตรวจสอบเจอกลุ่มของนายปฐมพงศ์เนี่ยมีเรื่องเขม่นกับวัยรุ่นต่างถิ่น
เจ้าหน้าที่ก็แยกสองกลุ่มออกจากกันแล้วนะคะทั้งคู่ก็แยกย้ายกันกลับบ้าน
แต่ว่าต่อมากลุ่มผู้บาดเจ็บและผู้ตายเนี่ยขับรถกระบะห่างออกจากร้านประมาณ ยี่สิบ เมตร เพื่อมาจอดรอเพื่อน
แล้วก็มีคนร้ายสองคนค่ะขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาแล้วเปิดฉากยิงใส่รถนายปฐมพงศ์ไปเลยสามนัด
แล้วก็เร่งเครื่องหลบหนีไปนายปฐมพงศ์เนี่ยรู้แล้วล่ะว่าตัวเองถูกยิงและตัวเองเป็นคนขับด้วย
ก็แข็งใจจะขับรถไปพยาบาลแต่สุดท้ายมันไม่ไหวอะค่ะเขาฟุบหมดสติไปแล้วก็เลยเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ล่าสุดนายปฐมพงศ์ถูกส่งไปรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลรามากรุงเทพมหานครแล้วนะคะ
สืบสวนก็จะเร่งตรวจสอบกล้องวงจรปิดหายานพาหนะของคนร้าย
สอบพยานในที่เกิดเหตุเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายคาดว่าน่าจะได้ตัวเร็วๆนี้ค่ะ